เริ่มต้นวันนี้กันด้วยปฏิบัติการของตำรวจปราบรามยาเสพติด
ในการทลายเครือข่ายแก๊งค้ายาเสพติดของโน้ตดินแดงนะครับ
วันนี้ปฏิบัติการในช่วงเช้า

ที่เกี่ยวพันกับกลุ่มของนายเบนส์เรสซิ่งด้วยนะครับ
โดยปฏิบัติการในครั้งนี้สามารถยึดทรัพย์ของกลุ่มเครือข่ายได้กว่า ห้าสิบ ล้านบาท
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากคุณวิมลวันธรรมภักดีที่เกาะติดปฏิบัติการครั้งนี้ครับ
นายปาหุนกมลเลิศถูกตำรวจเข้าจับกลุ่มตัว
ที่ห้องพักย่านถนนประชาสงเคราะห์เขตดินแดง
ฐานสนับสนุนการค้ายาเสพติด
ขณะที่เจ้าตัวยังคงยืนยันให้การปฏิเสธไม่ได้ทำอะไรผิด
แต่เมื่อถูกควบคุมตัวมาสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

ในวันเฉลิมกมลเลิศหรือฉายาโนตดินแดงน้องชาย
มีพฤติกรรมค้ายาเสพติดมานานหลายปี
ส่วนตัวเองทำหน้าที่ดูแลบุตรสองคนให้กับนายวันเฉลิม
ที่ส่งเสียค่าใช้จ่ายให้เป็นครั้งคราว
ส่วนข้อหาสมคบกันค้ายาเสพติด
นายปาหุนยังคงให้การปฏิเสธ
แม้ว่าการสืบสวนจะพบว่าเขามีฐานะร่ำรวยผิดปกติ
ซึ่งไม่สอดคล้องกับรายรับที่ระบุว่า
ได้มาจากการรับจ้างร้องเพลงและเป็นนายแบบ
เขากำลังจะเข้าอู่ผมก็เลยย้ายของให้เขามาใส่รถผมไว้ก่อนเพราะว่าผมก็ในไลน์ผมก็บอกเขาว่าให้มาเอาของ
รถนะ ก็ประมาณสักสองอาทิตย์นะ เขาเอามาฝากนานหรือยังคะ รถยนต์หรูรวม ห้า คัน
รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์มูลค่ารวมกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
และปืนพกสั้นขนาด เก้า มอมอ

ของคอนโดแห่งหนึ่งย่านถนนพระรามเก้า
และควบคุมตัวนายพจนาฏเพิ่มภูมิ

เป็นของนายโน้ตที่นำมาฝากไว้
เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่เมื่อตำรวจตรวจสอบเส้นทางการเงินก็พบว่า

มีเงินหมุนเวียนในบัญชีกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านบาท
และมีการลงทุนในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ
พวกนี้สนับสนุนดาราไฮโซเยอะมาก
รถต่างประเทศที่เอามาแจกกัน
รถหรูก็แก๊งนี้ที่ผ่านจากชัยชนะมา
จากข้อมูลการสืบสวนยังพบด้วยว่า

คุมพื้นที่กระจายยาเสพติดย่านดินแดง
รัชดา ห้วยขวาง สุขุมวิทและมีนบุรี
โดยเฉพาะตามสถานบันเทิงต่างๆ
โน้ตดินแดงได้ขึ้นมาทดแทนนายณัฐพลนาคคำหรือบอยผาขาว
ที่ถูกตำรวจจับกุมตัวไปก่อนหน้านี้
การสืบสวนยังพบความเชื่อมโยง
กับกลุ่มนักค้ายาเสพติดทางภาคเหนือและภาคอีสาน
โดยมีการนำเข้ายาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อนำมาจำหน่ายในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ซึ่งมีนางสาวระริญญาหรือชวาศรีลำพาย
เป็นผู้ทำธุรกรรมให้กับเครือข่ายนี้
โดยการว่าจ้างบุคคลอื่นให้มาเปิดบัญชี
เพื่อทำธุรกรรมและนำเงินสด

รวมถึงถือครองทรัพย์สินมูลค่าหลายล้านบาท
ปฏิบัติการชายสยบภัยรี หกสิบเอ็ดทับสาม

ได้นำกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายทั่วประเทศ

และยึดทรัพย์เครือข่ายของผู้ต้องหาค้ายาเสพติด

เพื่อตัดวงจรเครือข่ายยาเสพติด
ตัดท่อน้ำเลี้ยงของผลไม้พิษ